ส่วนคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากให้แสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะคะ

แต่ส่วนตัวของปุ้ยนะคะ อย่าหาทำเลยค่ะแบบนี้ ครับ
ผู้ชายสักประมาณสี่ห้าคนหาดบางแสนตรงช่วงหาดวรรณภาค่ะ
ไปยืนปัสสาวะใส่ลงไปในทะเล
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์นี้แล้วเขาบอกว่าเขาไม่สบายใจ

แล้วนั่นนะคะลงไปในทะเลแบบนั้น
แล้วตรงนี้เด็กเล่นน้ำเยอะมาก
เด็กลงไปเล่นน้ำตรงนี้
มันเป็นที่สาธารณะ

คือมันยังไงมันเท่หรือยังไง
คืออยากจะยืนเรียงแถวปัสสาวะพร้อมกันเนี่ย
ห้องน้ำก็โถฉี่ก็ยืนเรียงแถวกันปัสสาวะได้
ค่ะแล้วจะบอกว่าห้องน้ำก็ไม่ได้ไกลเลยนะคะ
คนที่ให้ข้อมูลมาบอกว่าเดินไม่ถึง๒๙
ไม่ถึงยี่สิบเก้าก็ถึงห้องน้ำแล้วอะ
ต้องการอะไรจากสังคมคะถึงทำแบบนี้นะคะ
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นให้ข้อมูลบอกว่า
คืออย่าหาทำนะแบบนี้ปัสสาวะลงทะเล
เด็กเขาก็เล่นน้ำอยู่ห้องน้ำเดินไม่ถึง
แค่นี้เดินไม่ได้ทำตัวเหมือนไม่มีใครเห็น
แล้วจะบอกว่าตอนนั้นมีทั้งคนด่า
ครับ ยังไม่สำนึกนะหันมามอง

เหตุการณ์เกิดสักประมาณตีสองสี่สิบนาที
บางแสนหาดวรรณภาปักหมุดให้แบบนี้

ตรงนี้ช่วงหัดวรรณภาเป็นลักษณะคือชายหาดยาวไป
แต่ละช่วงก็มีชื่อเรียกต่างกันนะคะ
ตรงนี้เรียกว่าหาดวอน เรียกสั้นๆ ครับ
อยู่ที่แสนศุกร์ตัวเมืองชนบุรีค่ะคุณผู้ชม

ปรากฏว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะพอสมควรค่ะ
แล้วช่วงนี้บางแสนอากาศเย็นสบาย

นักข่าวของเรามีโอกาสไปคุยกับพ่อค้าขายอาหาร

บอกว่าดูคลิปแล้วท่านนี้บอกว่า รู้สึกไม่ดีเลย

ทั้งที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

ทำไมคุณทำแบบนี้พอคลิปมันปรากฏออกไป
แล้วเอาจริงคือคนไทยความรู้สึกแย่ก็ส่วนหนึ่ง
แต่ต่างชาติที่เขาอยากจะมาเที่ยว
ทำให้คนในพื้นที่อาจจะสูญเสียรายได้ไปก็ได้นะคะ

ก็มันมาทำเสียชื่อเสียงด้วยนะครับ
ก็อยากจะให้มาเที่ยวกันดีๆนะครับ

เห็นภาพอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยดีครับ

ทำลาย เขาเรียกว่าอะไรอะ
สาธารณะครับมันเป็นที่สาธารณะส่วนรวมครับ

การกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่รับไม่ได้
เรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ ไม่น่าให้อภัยอะครับ
เพราะว่ามันเป็นการหนึ่ง
คือเป็นการไร้กาลเทศะไม่ให้เกียรติสถานที่
แล้วก็เป็นการ เรียกว่าอะไรไม่
คือเหมือนไม่รู้หน้าที่พลเมืองที่ดี

ซึ่งตรงนั้นมันเป็นหาดสาธารณะนะครับ
มีทุกเพศทุกวัยเป็นแล้วตลาดบางแสน
แล้วก็มีทั้งครอบครัวลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็
นี่ค่ะนายกตุ้ยนายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์นะครับ

พูดไปถึงเรื่องของหน้าที่พลเมืองกันเลยทีเดียว
อันนี้ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ ใช่ค่ะไม่ควรทำแบบนี้เลยนะคะ

เขาเห็นคลิปเขาก็รู้ว่าเป็นตัวเขา
ใช่ ญาติพี่น้องเห็นก็รู้ว่าเอ้าไปทำอย่างนี้กันได้ยังไง
ใช่ค่ะ ไม่ไหวนะฮะยังไม่ไหว